ผลกระทบทั่วไทยจากฝนตกนะฮะแล้วก็น้ำท่วมที่ขอนแก่น
ชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้น้ำเนี่ยมันสามารถดันประตูเหล็กไหล

ประตูเหล็กม้วนก็เอาไม่อยู่ครับคุณวรา พร คือแรงดันน้ำมันน้ำมันเยอะจริง
มันเลยเป็นแบบนี้ได้เนอะ โอ้โหชลบุรีหนักเลย ใช่ครับ
ขออภัย นะครับที่เทศบาลเมืองมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
นะครับน้ำดันเข้ามาแบบนี้เลย
อกจากนี้ยังพบว่าน้ำท่วมขังบนถนนหน้าเมืองและกลางเมือง
จุดที่น้ำท่วมซ้ำซากนั่นแหละเพราะว่าตรงนี้เป็นทางระบายน้ำ
มันจะมีปริมาณน้ำมหาศาลเนี่ยนะครับเข้ามาระบายไม่ทัน
เจ้าหน้าที่ชาวบ้านต้องไปช่วยกันเอาไม่อยู่
เนี่ยครับตรงไหนมีรูมีซอกมันมาหมดครับน้ำ
ชาวบ้านต้องช่วยกันเก็บขยะออกจากท่อระบายน้ำนะครับ
แล้วก็เปิดทางให้น้ำไหลสะดวกขึ้นโอ้ชั่วโมงนึงอะ
ชั่วโมงนึงครับจมอยู่แบบนี้กว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติ
ไปดูเมื่อช่วงตีสองที่ผ่านมานะครับเกิดฝนตกหนักนะครับ
แล้วลมกระโชกแรงในเขตพื้นที่ตะบนกุฎเขาอำเภอมันจากคีรี
ชาวบ้านนอนหลับกันสนิทเลยแต่ตกใจตื่นมากลางดึก
น้ำมันทะลักเข้าท่วมสูงสูง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร
ตีสองตื่นมาวิทย์น้ำแบบนี้ ใช่ครับสามสิบเซนติเมตรนึกไม่ออกใช่ไหม
หนึ่งไม้บรรทัศน์ของลูกที่ลูกเรียนหนังสือนะครับ
น้ำท่วมสูงถึงหัวเข่าอะเบื้องต้นคาดว่าหากฝนตกนะครับ
จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงกว่าจะสู่ภาวะปกติ
เอาไปดูสัตหีบชนบุรีที่คุณวราพรบอกเอาไว้ ฝนตกลงมาอย่างหนักครับ
น้ำท่วมขังหลายจุดโดยเฉพาะสุขุมวิทย์ตรงแยกสัตหีบเนี่ย
สัตหีบระยองอะเส้นทางนี้ดูสิครับคุณผู้ชมฮะ
น้ำมันไหล ผ่านข้ามถนนแบบนี้เลย ใช่ครับ โอ้โ หกระแสน้ำแรงด้วย
อย่าไปเดินอย่าไปผ่านเชียวนะตรงนี้เวลาน้ำมันเป็นแบบนี้
จุดนี้ครับปัญหาน้ำท่วมขังหลายครั้งแล้วเวลาที่ฝนตกเป็นอย่างต่อเนื่องเลย
จุดนี้มีการก่อสร้างถนนเพื่อรองรับพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
ท่วมขังแบบนี้ ไปต่อกันที่จังหวัดระยองนะครับ
ฝนตกติดต่อกันหลายชั่วโมงน้ำป่าไหลบ่าเข้าท่วมสวนทุเรียนของเกษตรกรนับสิบไร่
ค่ะ ในหมู่สี่หมู่หกตำบลนะครับพรงตาเอี่ยมที่วังจันทร์อะ
โอ้โหดูสิหมดเลยสวนทุเรียน ขณะเดียวกันนะครับ
ปริมาณน้ำไหลนะฮะลงมาที่คลองจำกา
ชาวบ้านต้องขนย้ายเข้าของหนีน้ำกระจ้าละวัน
น้ำตรงนี้หนึ่งไม้บรรทัศน์เหมือนกันโอ้โหแต่ถ้าพี่คนนี้เดิน
ปกครองนะครับลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายแล้วก็ให้ความช่วยเหลือประชาชนนะครับ
เรื่องต้นพบว่าน้ำเริ่มลดแล้วนะครับแต่ต้องเฝ้าระวังนะ
เพราะว่ามีโอกาสฝนตกซ้ำลงมาอีกได้ครับ
ค่ะไปต่อที่ชนบุรีคุณผู้ชมค่ะ
คือในโซนนี้เจอฝนตกหนักเหมือนกันเลยค่ะ
ชนบุรีเนี่ยมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นน้ำท่วมรถส่งน้ำแข็ง
ซึ่งเขาขับผ่านฝ่ายน้ำล้นนะคะ
แล้วปรากฏน้ำมันพัดหล่นลงไปครับ
คนที่อยู่ในรถคันนี้ค่ะคนขับหนีไหว้ออกมาได้ทัน
อีกสองคนเนี่ยศูนย์หายไปกับกระแสน้ำ

เนี่ยค่ะตรงนี้อยู่ในซอยโรงน้ำแข็งสุขสวัสดิ์หมู่สิบ
ที่อำเภอศรีราชาชนบุรี

รถกระบะฟอร์ดคันนี้ค่ะจมคว่ำอยู่ในน้ำ

ออกมาจากรถว่ายน้ำขึ้นฝั่งมาได้
เขาขับรถน้ำแข็งมากับแรงงานเมียนมาสองคนตอนตีสี่ค่ะ
แล้วขับมาถึงจุดนี้น้ำมันเชี่ยว
เขาไหว้ออกมาได้ก็ไปแจ้งขอความช่วยเหลือกับชาวบ้าน
จนกระทั่งหกโมงครึ่งตอนเช้าเนี่ย

คือแรงงานชาวเมียนมาก็หากันค่ะ
จนกระทั่งถึงสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ช่วงใกล้เที่ยงพบหนึ่งคนค่ะ
พลัดตกจากรถน้ำแข็งอายุสามสิบสองปี
แต่ไม่มีลมหายใจแล้วค่ะเสียชีวิต
ห่างจากตรงจุดนี้ประมาณ สามสี่ กิโลนะคะ
แล้วก็หาอีกตอนประมาณบ่ายสอง

ซึ่งฝนยังไม่หยุดนะคะฝนตกลงมาตลอดเลย

ไม่ทราบชะตากรรมว่าเป็นยังไงค่ะ
เนี่ยค่ะขับรถผ่านในจุดที่น้ำเชี่ยว
คุณผู้ชมระมัดระวังด้วยค่ะช่วงนี้ค่ะ